ราชบุรีมีเป็นอะไรเนี่ยบะหมี่ถาดบะหมี่
คนพวกเราไปเก้าสิบเก้าบาทเอง

มีหยกก็มีแล้วมีหมี่ไข่โฮเมดด้วย

ฮะ แล้วถาดนี้เขาบอกสามคนกินกำลังอิ่มเลย
งั้นเลือกแต่เกี้ยวกินได้ไหม

ด่าครับแหมจะไม่เหลือเกี้ยวให้คนอื่นเลย
นี่หน้าตาของบะหมี่ถาดครับเป็นแบบนี้ฮะ
หมี่เหลืองมีบะหมี่หยกมีเกี้ยวหมูหมูแดงหมูหวานลูกชิ้นหมูเกี้ยวทอด
วางเรียงกันในถาดแบบนี้ครับ
เป็นซิกเนเจอร์ยอดนิยมของร้านนี้เลย
ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊พาเล็กหมี่เกี้ยว
จะอยู่ข้างสพโพธาราม

เอกลักษณ์โดดเด่นก็คือบะหมี่ไข่โฮเมดนี่
เขาลวกให้ดูนี่คีบให้ดูเลย
นายปฏิพัฒน์รุ่งบุญเจ้าของร้านเนี่ย
เล่าว่าแม่เขาเคยทำงานรับจ้างในร้านก๋วยเตี๋ยวมาก่อน

ออกมาเปิดร้านตัวเองเลยก็ลองผิดลองถูกอยู่พักหนึ่ง

จนออกมาเป็นบะหมี่ไข่โฮเมดแบบนี้
เขาบอกเส้นนี่เหนียวนุ่มสูตรเฉพาะของทางร้าน
อีกหนึ่งเคล็ดลับก็คือน้ำมันหมูหวานสูตรพิเศษ

เขาบอกเอาไปคลุกเคล้ากับเส้นบะหมี่ที่ลวกแล้ว
เส้นก็เลยจะไม่เป็นก้อนไงคุณผู้ชม
แล้วก็จะมีกลิ่นหอมของน้ำมันหมูและ
แล้วก็บะหมี่เกี้ยวแห้งด้วยครับ โอ้นี่โอ้โหแล้วมี น่าทานมากเลยดูสิ
ถั่วถั่วลิสงหน่อยนะโรยหน่อยมีเกี้ยวแบบนี้
ละสามสิบบาทเองอะ ถูกจังเลยพิเศษก็สี่สิบบาทครับทำไมถูกอะ
ส่วนบะหมี่ถาดใหญ่เนี่ยเก้าสิบเก้าบาทกินกันอิ่มแบบสามคนเลยฮะ
บรรยากาศก็ดีด้วยฮะในร้านเนี่ยตกแต่งแบบสไตล์วินเทจ
วินเทจก็คือมีของเก่าเยอะพวกของสะสมส่วนตัวแบบนี้
มีโมเดลไอ้มดเอ็กซ์ด้วยฮะมีกล่องไม้ขีดไฟ
ถ้านึกวินเทจไม่ออกต้องนึกถึงอายุพี่เบิร์ต
ครับผมใช่ไอ้ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยผมเคยเห็นมาแล้ว ผ่านมาหมดแล้ว
คนวัยห้าสิบก็จะรู้กัน อ๋อยังอะ ยังไม่ถึง
มีนาฬิกามีของเก่าอะไรเพียบเลยจัดวางไว้สวยงาม
เขาบอกว่าอยากให้ลูกค้าไปถึงแล้วได้รำลึกรำลึกเรื่องราวเก่าๆในสมัยเด็กฮะ
ใครอยากริ้มลองไปกันได้ครับอุดหนุนกันได้
ก๋วยเตี๋ยวเจ๊พาเล็กหมี่เกี้ยวเปิดจันทร์ถึงศุกร์เลยนะ
ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามโมง
สอบถามเพิ่มเติมโทรไปก่อนได้ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เก้า เก้า หก ห้า สี่ บะหมี่ถาดครับ
ค่ะ เอ้ย เดี๋ยวจะพาแม่ไปทาน
เกี้ยวตั้งหกเจ็ดตัวนะ